เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องโจรขโมยกันหน่อย
แต่ว่าขโมยรายนี้เนี่ยเป็นขโมยลูกเสือค่ะ
เขาใส่ชุดลูกเสือเข้าไปขโมยไก่ชนมูลค่าเกือบครึ่งแสนอะ
ใช้เวลาขโมยเสร็จละสองวันผ่านไป ย่ามใจค่ะ
กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จ
เพราะว่าไก่ชนอาจจะแรงเยอะหลุดมือหวุดหวิดไปได้
กล้องวงจรปิดที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่สองบ้านโคกล่ามตะบนสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่น
บันทึกภาพที่นาทีคนร้ายแต่งชุดลูกเสือเข้าไปขโมยไก่ชนภายในบ้านหลังนี้แหละค่ะ
ได้ไก่ชนมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทไปหลังจากนั้นเขาก็อุ้มไก่วิ่งขึ้นไปรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะครับ
ที่มีคนเขาขับจอดรออยู่แล้วซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากนั้นอีกเพียงสองวันมาถึงวันที่ยี่สิบหกค่ะคนร้ายหวนกลับมาขโมยไก่ชนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่ารอบที่สองเนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่าไก่ชนหลุดมือวิ่งหนีไปได้
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยก็มาเห็นพอดีนะคะคนร้ายก็เลยวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
เจ้าของบ้านคือนายสุริยาไร่พริกบอกว่าขณะเกิดเหตุครั้งแรกเนี่ยนะลูกเขยนอนอยู่ที่บ้าน
คนร้ายมาที่บ้านเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงข้ามกับบ้านนี่แหละ
แล้วก็วิ่งเข้าออกบ้านถึงสองรอบเพื่อถ่ายรูปไก่ก่อนที่จะวิ่งกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือวิธีการขโมยของโจรรายนี้นะถ่าย รูปแล้วเอาไปเล็งก่อนว่าเอาตัวไหนยังไงเหรอฮะ
ใช่แล้วค่อยวิ่งกลับมาอุ้มไก่ชนออกไป
จากนั้นนะคะคนร้ายเนี่ยก็มาก่อเหตุซ้ำอีก
คนแรกเนี่ยค่ะเขาสวมใส่ชุดลูกเสือที่มีเสื้อยืดใส่ทับอีกทีหนึ่ง
อีกคนนึงสวมใส่ชุดกีฬาคาดว่าอายุยังแค่สิบสามปีถึงสิบห้าปีเท่านั้น นะคะอืม ครับ
เดินเข้ามาภายในบ้านเปิดซุมไก่พยายามอุ้มไก่ชนออกไป

และเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ยินเสียง

ออกมาปุ๊บก็จ๊ะเอกับสองคนร้ายนั่นเลย
ทั้งคู่ก็วิ่งหนีหายไปค่ะ

เจ้าของบ้านเขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพบ้านเป็ดนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งติดตามตัวคนร้ายมาสอบสวนต่อไป
จะเป็นคนอายุสิบสามถึงสิบห้าปีจริงหรือเปล่า